ข่าวนี้ขอความสงบที่หน้าจอทีวีแต่ท่านต้องชมด้วยตาครับ
ประหนึ่งว่าฆ่าฆ่าเนี่ยนะแล้วเขาไม่ตาย

ใช่ เพราะเราอะไม่มีสตางค์ ซื้อ เนี่ย คงแพง มาก สินะโอ้โหน้องพี่กิน คำใหญ่ไปป่ะลูก
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ

อ้าวก็พี่ต้นบอกจะเอาเนื้อสดสด สดไหม

ได้แล้วสดกันนี้คุณต้องกินเป็นและทั้งตัวเลย
เฮ้ยมันยังดิ้นดุบดับดุบดับตุบตับตุบตับอยู่เลยนะฮะ
และพอเอามือไปจิ้มมันยิ่งดิ้นใหญ่

ที่ห้างฉัด เออสาวคนหนึ่งเนี่ยเขามาจ่ายตลาด แล้วเขาตั้งใจจะกินหมูปิ้งเนื้อย่างซะหน่อย หมูเนี่ยจบไปแล้ว
แต่พอมาร้านเนื้อเฮ้ยขยี้ตาห้าที
คิดว่าตัวเองตาฝาดฮะไปมาตาไม่ฝาดแล้ว
หยิบมือถือขึ้นมามันยังดิ้นอยู่ไหมยังดิ้นอยู่
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วคุยกับเพื่อนแล้วมันยังดิ้นโชว์อยู่เลย
ดังนั้นจึงมีคลิปประหลาดแปลกแบบนี้นะฮะ

คลิปแบบนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงชาวเน็ตแซวเลยว่า
โอ้โหแม่งใช้คำว่าแม่งกันเลยนะ โคตรสดเลยว่ะ อืม

เราก็ไม่เคยเห็นแบบสดเราเห็นแต่ข่าว
เคยมีคนเอาแบบนี้มาเสิร์ฟผมผมไปเล่าให้ฟัง
เขากำลังล้มวัวเลยจัดทำบุญ
เขาเห็นเราไปทำข่าวแถวนั้นเข้ามาเลยบอก
นักข่าวนักข่าวนี่ของดีเลยนะ
เนื้อกับตับเต้นมาแบบนี้เลยพี่ต้น
แล้วก็มีแจ่วมาด้วยซอยจุ ซอยจุจิ้มกินเลย จิ้มกิน

ปุ้ยเขาบอกของดีแล้วเขาบอกว่าเอามาให้เนี่ย
คือเขาตาเปล่งประกายแล้วว่าเขาเอาของดีมาให้เรา
คุณห้ามปฏิเสธนี่คือน้ำใจของพี่น้อง

เป็นครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นที่กินเนื้อดิบ
เต้นแบบนี้มันยังดิ้นสู้มือผมเลย
ผมหยิบปั๊บจิ้มแจ่วเข้าปาก เออจริง วิถีวิถี
วิถีชีวิตกินได้เห็นไหมล่ะ ถ้าไม่กินนะปุ้ย
เขาจะเสียใจมาก อืมแต่ก็แนะนำให้กิน
สุก น่าจะดีกว่า เออใช่ คำเดียวนั่นแหละ
อันนี้เหตุการณ์นี้ที่ห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับ